อันนี้ก็ต้องตามกันต่อกับเหตุการณ์ที่แก๊งค้ายาอุกอาจ
บุกไปชิงยาบ้าของกลางเอากลับคืนมา
เดี๋ยวจะค่อยเล่าให้ฟังคุณผู้ชมแล้วช่วยกันวิเคราะห์หน่อยว่า
ปฏิบัติการนี้ มันไปผิดพลาดตรงไหน
การข่าวรั่วไหลหรือเปล่าหรือมันยังไงกัน
ภาพนี้เราก็รายงานให้คุณผู้ชมได้ฟังแต่เมื่อวาน
ที่บอกว่าไปเอายาบ้าสองหมื่นเมตรไปเอาโทรศัพท์ตำรวจเอาปืนเอารถของตำรวจมา
แล้วมันเกิดขึ้นตอนขณะกำลังล่อซื้อนะ

แต่ดันโดนชิงยาบ้าของกลางไปซะอย่างนั้น

ช่วงเย็นเมื่อวานครับพลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวงผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ท่านแถลงเลยนะพร้อมด้วยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้า
แล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาโอ้โหนี่ระดับบิ๊กทั้งนั้น

คือแถลงในส่วนของคดีแล้วก็ฝ่ายปกครองต้นสังกัดของปลัดอสด้วย
ท่านผู้ช่วยผบตรพลตำรวจโทสมพงศ์เนี่ยบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อขออนุมัติศาลจังหวัดสงขลาออกหมายจับกลุ่มคนร้าย
บางส่วนรอข้อมูลด้านเทคนิคและข้อมูลจากฝ่ายปกครองในพื้นที่เนี่ยมาประกอบกันด้วย
คือเป็นไปได้ว่ามีทั้งคนในพื้นที่และนอกพื้นที่ร่วมกันก่อเหตุครับ
วัตถุประสงค์ในการก่อเหตุเนี่ยก็เป็นไปได้ทั้งต้องการจะบุกชิงตัวผู้ต้องหาแหละ
หรือไม่ก็ต้องการจะชิงยาบ้าเพียงอย่างเดียว
ส่วนข้อสังเกตถึงความผิดปกติของเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
ทางผู้ช่วยผบตรท่านบอกนะยังไม่พบความผิดปกติอะไรจากการปฏิบัติหน้าที่ครับ
ถึงแม้ว่าการจับกลุ่มยาเสพติดครั้งนี้จะไม่มีการประสานกับตำรวจ
แต่ในทางปฏิบัติครับท่านอธิบายแบบนี้คุณผู้ชมลองฟังดู
เวลามีสายรายงานเข้ามานะ เรื่องของการส่งยากันอะไร เนี่ย ค่ะ อา
ตำรวจในพื้นที่ต้องรีบดำเนินการทันทีครับ อันนี้ต้องรอสอบเพิ่มเติมก่อน อืม
ส่วนผู้ต้องหาที่ถูกจับกลุ่มไปคนหนึ่งคือนายธนกร
ท่านผู้ช่วยผบตรบอกว่าจะให้การยังไงก็ได้
ธนกรเนี่ยแต่สุดท้ายแล้วเดี๋ยวมันจะขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานอยู่ดีครับ ค่ะ
แล้วหลังการประชุมครับมาฟังผู้ว่าบ้างผู้ว่าสงขลาท่านเจษฎาจิตรัตน์
พร้อมตัวแทนเนี่ย พาตัวจ่าเอกภัยรัฐรองหัวหน้าชุดปฏิบัติการลงพื้นที่ไปดูจุดที่มีการปิดล้อมรถเจ้าหน้าที่

จ่าเอกภัยรัฐให้ข้อมูลว่าก่อนหน้านี้นะ
มีแก๊งค้ายาเสพติดฝั่งหาดใหญ่และฝั่งจังหวัดสตูล

แล้วก็มีนายธนกรหรือว่าโด่งผู้ต้องหาเนี่ยเป็นคนกลางเป็นตัวกลาง
ต่อมาครับฝั่งหาดใหญ่ไอ้แก๊งค้ายาฝั่งหาดใหญ่เนี่ยเอายาบ้ามาส่งให้นายธนกรเพื่อจะไปส่งต่อให้ฝั่งสตูล ปรากฏพอไปเช็คยาบ้าเช็คของดูเฮ้ยยาไม่ได้ม

ต่อมาเป็นไปได้ว่านายธนกรกลัวความผิด
เพราะว่าฝั่งต้นทางก็คือฝั่งหาดใหญ่เนี่ย

ด้วยความกลัวว่าตนเองก็โอ้โหครองยาบ้าอยู่ซะเยอะเลยสองหมื่นเมตรอะ
และกลัวว่าจะถูกแก๊งฝั่งสตูนเนี่ยข่มขู่ด้วย
ทำยังไงล่ะธนกรแจ้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง
วางแผนจับแก๊งค้ายาฝั่งสตูนมันซะเลย อืม

เดี๋ยวธนกรนะเอายาบ้าไอ้สิบมัดสองหมื่นเมตรเนี่ย

แล้วให้ธนกรไปบอกฝั่งสตูนว่า
เอายาบ้าชุดใหม่ที่มีคุณภาพเอามาเปลี่ยนให้แล้วจะได้ เอาไปไง อ๋อ
ทีนี้ครับพอธนกรหลงเชื่อ

กับยาบ้าสิบมัดในคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาสิบเจ็ดตุลาคม
แล้วก็นำตัวธนกรไปที่กองร้อยอาสารักษาดินแดน

จะได้จับแก๊งอื่นต่อในทันทีเลย
วิธีการคือให้ธนกรนี่แหละล่อซื้อยาครับ
จะได้ขยายผลต่ออีกประมาณล้านกว่าเมตรอะพี่น้ำแข็งพี่เบิร์ต
ครับ แต่ธนกร หาเท่าไหร่ก็หาไม่ได้ไอ้ล้านเม็ดเนี่ย

ไปติดต่ออาร์มฮะ เป็นพี่ชาย พี่อาร์มพี่อาร์มช่วยหาอีกแรงนึงหน่อยดิ อาร์มคือใครคะ อ๋อ
อาร์มก็เลยอะธนกรงั้นเอาเบอร์ดำไป
เบอร์ไอ้ดำดำเป็นใครดำเป็นแก๊งค้ายาอีกคนนึง
ทีนี้ธนกรก็เลยต่อสายตรงหาในดำเลย
ตกลงซื้อยาไอซ์แปดกิโลกรัมกัน
นายดำเอาให้เบอร์มาอีกคนอีก

ในดำเนี่ยให้เบอร์คนชื่อยุทธมา

โอ้ยนี่แหละเขาถึงเรียกว่าขยายผลไง

เออพอสืบจากอีกคนนึงอีกคนนึงให้เบอร์ต่อให้เบอร์

เกิดการข่าวรั่วไหลหรือเปล่าไม่แน่ใจ หรือไม่ก็ปฏิบัติการไม่รัดกุมนะ พอในดำ ให้ อืมอืม
เบอร์ยุทธมากับธนกรก็นัดส่งยาไอซ์กันใช่ไหมพอเจ้าหน้าที่ไปตามนัดเนี่ยค่ะ

โดนกลุ่มคนร้ายตลบหลังกลับครับ

ท่านยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ทั้งหมด

รองหัวหน้าชุดปฏิบัติการฝ่ายปกครองหน่อยครับ จับนายโด่งนายธนกรสุวรรณ ชนะได้ครับก็พาไปชี้จุดที่ที่ยาเสพติดที่เขาวางยาเสพติดแล้วก็ชี้แล้วก็รับสารภาพตอนนั้นก็ถ่ายวีดีโออะไรไว้เรียบร้อยทุกอย่าง หลังจากนั้นก็ นาย นายโด่งพานายโด่งครับไปที่กองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดสงขลา
ทำการขยายผล เสร็จแล้วทีเนี้ย นายโด่ง

เขาบอกว่าอยู่กรุงเทพอยู่กรุงเทพแต่
คืนแต่เขาตอบไม่ได้เขาบอกว่าเขา
น้ำยังติดต่อไม่ได้เขาก็เลยให้พี่ชายเขาช่วย เสร็จแล้วพี่ชาย
เขาเนี่ยบอกว่าโอเคเดี๋ยวเขาจัดให้ทีแรกก็จะสั่งยาบ้า
หนึ่งร้อยมัดไป เสร็จแล้ว เขาบอกให้ติดต่อกับนายดำ คือเขาเอาไลน์นายดำให้คุยกับนายโด่งนายโด่งกับนายดำก็ก็คุยคุยกัน ก็ได้สั่งยาไอซ์ แปดกิโลกรัมไป
คิดว่าพี่ชายนายโด่งกับ นายดำเนี่ยคิดว่าชุดชุดที่จับกลุ่มมาเนี่ย ไม่ใช่เจ้าหน้าที่

ใช่ครับเพื่อจะแก้แค้นกลับทีนี้
ทีนี้เขาก็กล่าวว่าจะมาสรุป
พอเขาเจอเราเป็นเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่เพราะตอนตอนที่เราแสดงบัตรให้เขาดูเขาตกใจ
ก็บอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ปปศ.

แล้วตอนที่เขาไม่เอาขึ้นรถตู้
รถตู้คอนเทนเนอร์น่าจะเป็นเพราะไม่ได้คุยกัน
พอรู้เป็นเจ้าหน้าที่ปุ๊บเขาก็เลยไม่อยากจะเอาตัวไปแล้ว
มีเรื่องกับเรา ก็เลยไปเลย จะมีเรื่อง ก็เลยไปเลย

เป็นการปฏิบัติการวางแผนของฝ่ายปกครอง
ตำรวจไม่รู้ไม่เห็น นะครับเป็นการปฏิบัติการของฝ่ายปกครอง ครับ
พอเกิดปัญหาแล้วเนี่ยฝ่ายปกครองถึงจะมาบอกตำรวจว่า
นะฮะเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น นะครับนี่นี่ตำรวจ ค่ะ
ที่ตำรวจชี้แจงเมื่อวานนี้ แต่ผมก็สงสัยต่อ
ไอ้งานใหญ่ขนาดนี้ทำไมฝ่ายปกครองไม่บอกตำรวจไม่ทำงานด้วยกันอะ
ก็นี่ไง หรือว่ากลัวงานจะไม่สำเร็จหรือยังไงอะไรยังไง
ไม่รู้นะอันนี้ไม่รู้ไม่รู้อันนี้คนก็ตั้งข้อสังเกต ที่ท่านบอกไง
พอมีสายข่าวแจ้งมาว่าจะมีการนัดส่งยากันก็รีบทำที
รีบทำทันทีเลย ก็เลย ไม่ได้ประสานตำรวจอ่าเออแต่ ทีนี้
เขาก็แนะนำไงว่าถ้าเกิดหลังจากนี้จะมีปฏิบัติการ
จับกลุ่มเรื่องยาเสพติดใหญ่อยากให้ฝ่ายปกครอง
แล้วก็ตำรวจเนี่ยคือเหมือนกับผนึกกำลังผสานกำลัง
แล้วก็ทำงานร่วมกัน แต่ก็มันก็หลายอย่างนะ
เกี่ยวกับเรื่องอบายมุกเกี่ยวกับเรื่องสิ่งที่มันผิด
กฎหมายเทาเนี่ยฝ่ายปกครองเนี่ยเขาก็ไปทำเอง
เพราะบางทีเขาบอกว่าผมเคยไปถาม ทำไมทำไมไม่ไม่ทำ
ทำงานกับเจ้าหน้าที่หน่วยอื่นด้วยเขาบอกเดี๋ยวจับไม่ได้
เดี๋ยวข่าวรั่ว ผมก็ไม่รู้หมายความว่ายังไงเหมือนกัน
นี่พี่เบิร์ตกำลังบอกว่าฝ่ายปกครองเองก็กลัวว่าไอ้ข่าวมันจะรั่วมาจากทางตำรวจอย่างนี้
เยอะแยะในกรุงเทพนี่ที่ฝ่ายปกครองเขาไปจับได้สำเร็จน่ะ
นะ ก็คุณผู้ชมก็ลองตั้งข้อสังเกตกันดูก็แล้วกัน ค่ะ